ตอนนี้ประเด็นการเมืองในไทยยังเข้มข้นนะคะ ทั้งในกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลเนี่ย
คงมีความเคลื่อนไหวบรรดาเด็กนักเรียนที่แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองนะคะ
รวมถึงที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการมีการรวมตัวกันของเด็กนักเรียนขับไล่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการด้วยค่ะ
แต่มันเป็นการแสดงที่เรา
แตกต่างจากประเทศอื่นๆจากชาติอื่นๆได้ยังไงครับ อันนี้มันเป็นสัญลักษณ์การรักชาติของทั่วโลก

นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนที่นายณัฐพล ทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ไปพูดคุยรับฟังปัญหาต่าง
ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนกับเด็กนักเรียนนะคะ
ซึ่งมารวมตัวกันด้านหน้ากระทรวงศึกษาธิการ
หลังเพจนักเรียนเลวโพสต์เชิญชวนให้ออกมาปกป้องอนาคตของชาติ
ปกป้องนักเรียนเป่านกหวีดไล่นายนัทพลค่ะ
นักเรียนเขาก็สะท้อนปัญหาเรื่องการถูกกดขี่การบูลลี่จากครู
คนคิดฆ่าตัวตายถูกลวนลามละเมิดทางเพศ
และเรื่องเครื่องแบบนักเรียนที่มีราคาแพงมาก อยากให้กระทรวงช่วยแก้ไข
ตลอดการรับฟังนานประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะคะ ก็มีเสียงตะโกนให้ลาออกตลอดค่ะ
แต่นายนัทพลก็รับปากว่าจะเปิดทั้งเวทีใหญ่เพื่อรับฟังปัญหาอีกครั้ง
รวมถึงเวลาที่จะมีการเปิดเวทีเล็กเนี่ยก็จะให้สภานักเรียนของแต่ละแห่งไปดำเนินการ
แต่ก็เป็นห่วงถ้าหากมีการเปิดหน้าเด็กในการให้ข้อมูลค่ะ
เด็กมารวมตัวกันที่นี่ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ก็มีทั้งจากโรงเรียนที่อยู่ใกล้กับธรรมเนียบรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการ
ผูกโบสีขาวหน้ากระทรวงแล้วก็ชูสามนิ้วร้องเพลงชาติ
บางคนนำโบขาวมาผูกที่ข้อมือและผมนะคะ
จริงแล้วทางกระทรวงมีการเตรียมเก้าอี้ไว้สำหรับเด็กนักเรียนร้อยคน
ให้เข้าไปพูดคุยภายในกระทรวงเพื่อป้องกันบุคคลที่สามค่ะ
แต่เด็กบอกว่าเลือกจะจัดกิจกรรมด้านหน้าดีกว่า
โดยให้นายนัทพลออกมารับหนังสือด้วยตัวเอง
ก็เลยมีบรรยากาศขณะที่นายณัฐพลเดินออกจากกระทรวงฝ่าวงล้อมเด็กเพื่อรับฟังปัญหา
ซึ่งจังหวะนี้ค่ะมีการเป่านกหวีดแล้วก็ตะโกนออกไปออกไป
และยังตะโกนให้ไปต่อแถวฟังการปราศัยของเด็กๆด้วย
ส่วนบรรยากาศที่อื่นๆนะคะ ก็ยังมีนักเรียนแสดงออกทางสัญลักษณ์เช่นเดียวกับผู้อำนวยการโรงเรียนอีกแห่งหนึ่ง
ที่ก้มหัวคำนับนักเรียนที่ยืนชูสามนิ้ว
ขณะเดียวกันก็มีคลิปที่นักเรียนถูกตีเผยแพร่ในโลกโซเชียลมาสองคลิปค่ะ
คนที่โพสต์อ้างว่าเป็นคลิปที่ครูลงโทษจากการที่นักเรียนติดโบสีขาวค่ะ

ที่ธรรมเนียบรัฐบาลทางผู้สื่อข่าวไปรอดักนายกรัฐมนตรีค่ะ
นายกรัฐมนตรีหันมาโบกมือพร้อมชูสองนิ้วให้
ระหว่างนั้นมีสื่อต่างชาติตะโกนถามด้วยภาษาอังกฤษว่ามีเด็กๆเรียกว่าท่านเป็นนายกเผด็จการรู้สึกอย่างไร
นายกรัฐมนตรีไม่ได้ตอบค่ะก็เดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้านะคะ

ปไตย มีรัฐธรรมนูญส่วน

เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะตำรวจสืบสวนนครบาลแสดงหมายจับค่ะ
เพื่อเข้าควบคุมตัวนายทนายอานนท์นำพาทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะ
ซึ่งมีความผิดตามความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งหก ควบคุมตัวเพื่อไปดำเนินคดีที่สนชนะสงครามนะคะ
จากกรณีที่วันนี้ เฟซบุ๊ก ทนายอานนท์นำพาทนายความประจำศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน
โพสต์ข้อความว่าอยู่ที่ศาลอาญาหลังศาลนัดสืบพยานคดีที่นางสุภาพรมิตรอารักษ์หรือเดียพร้อมพวก
เป็นจำเลยจากกรณีปาระเบิดที่ศาลอาญา แต่ว่าเขาไม่สามารถออกนอกพื้นที่ศาลได้
เนื่องจากมีกลุ่มชายลักษณะคล้ายเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบกระจายอยู่รอบบริเวณใกล้เคียง
ก็เกรงว่าจะถูกควบคุมตัวนะคะ ซึ่งนายอานนท์เนี่ยเปิดเผยว่าตั้งแต่เช้า
มีบุคคลลักษณะเหมือนเจ้าหน้าที่รัฐแต่งกายนอกเครื่องแบบวนเวียนในพื้นที่ศาล
ก็คาดว่าจะทำการจับกุมตัวเองแน่ๆ ถ้าหากเจ้าหน้าที่จะจับจริงคงทำอะไรไม่ได้
แต่ถามว่าการจับกุมบริเวณศาลนั้นสมควรหรือไม่ มีหมายเรียกแจ้งให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาเองอาจจะดีกว่านะคะ
ส่วนนางสาวพันนิกาวานิชโฆษกคณะก้าวหน้าที่เดินทางมาสังเกตการณ์บอกว่า
ถ้าหากทนายอานนท์ถูกจับจริงก็ต้องดูว่าจะช่วยเหลืออย่างไรตามขั้นตอนของกฎหมาย
ซึ่งตัวเองตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดการจับกลุ่มหลายครั้งต้องใช้เจ้าหน้าที่ชุดนอกเครื่องแบบ
อย่างกรณีนายพริชชิวรักษ์หรือเพนกวินก็ถูกตำรวจนอกเครื่องแบบจับกุมเหมือนกัน
จนกระทั่งช่วงสิบเก้านาฬิกาค่ะมีตำรวจกองกำกับการสืบสวนสอบสวนหนึ่งบชน.
นำหมายจับสนชนะสงครามเข้าจับกลุ่มนายอานนท์ที่หน้าศาลอาญานะคะ
ซึ่งก็มีข้อหาดังนี้นะคะ ยุยงปลุกปั่นตามปอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบ
ใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาตนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
พรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วงเล็บสาม และกรณีชุมนุมวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อย
ที่อนุสาวรีประชาธิปไตยท้องที่สนชนะสงครามค่ะ
ตำรวจก็ได้คุมตัวเขานะคะขึ้นรถไปสนชนะสงคราม
โดยมีรายงานว่าทนายอานนท์ได้ชูสัญลักษณ์สามนิ้วก่อนที่จะขึ้นรถด้วยค่ะ